ดูจากสถิตินี้แล้วน่าสนใจแล้วก็น่าเป็นกังวลนะคะ
เรื่องของสถาบันครอบครัวสำคัญที่สุดจริงค่ะ
เริ่มต้นจากครอบครัวเพื่อทำให้ประเทศชาติของเราสงบสุข

เหนือภาคอีสานอากาศเย็นนักท่องเที่ยวก็ไปเที่ยวกันเยอะแล้ว
แต่ภาคใต้เนี่ยยังมีฝนตกอยู่

และหลังจากวันนี้ไปค่ะถ้าไปดูทางตอนบนของประเทศไทย

พื้นที่ใดบ้างจะยังคงมีฝนตกต่อเนื่องและอุณหภูมิลดลงนะคะ
ไปติดตามในจับตาเตือนภัยกันเลยค่ะ จับตาเตือนภัยสนับสนุนโดยปวดหัวเป็นไข้
ซาร่า ยาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้พาราเซตามอล ห้าร้อย มิลลิกรัม อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้

รอเพราะว่าเป็นสุดสัปดาห์ที่จะมีการจัดคริสต์มัสกันในหลายพื้นที่เลยทีเดียว

คุณผู้ชมครับจากการตรวจสอบเนี่ยนะครับ

เพราะว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปต่อเนื่องไป

เป็นช่วงเวลาที่มวลอากาศเย็นจะแผลลงมาปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
แบบนี้ก็จะทำให้อุณหภูมิภาพรวมทั่วไทยลดลงประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียสนะครับ

ว่าวันนี้กับวันพรุ่งนี้อุณหภูมิแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน
นี่คืออุณหภูมิในช่วงเช้าที่ผ่านมาครับ
สังเกตว่าตอนบนอากาศยังคงเย็นสบาย

ก็คืออากาศอุ่นปะปนเล็กน้อย
สีน้ำเงินคือบริเวณที่มีอากาศหนาว
แผลลงมาปกคลุมพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานตอนบน
การว่าวันศุกร์อุณหภูมิในพื้นที่ภาคเหนือ
อาจจะดิ่งไปแตะสิบสามองศาเซลเซียต
ต้องลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นแบบนี้จริงหรือเปล่า
แต่แน่นอนครับเมื่อใดก็ตามที่พื้นที่ภาคเหนือมีอากาศหนาวเย็น
พื้นที่ภาคใต้ต้องระวังกันหน่อยเพราะว่าฝนจะเพิ่มขึ้น

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหย่อมฝนที่เกาะตัวขึ้น

จึงทำให้พื้นที่ภาคใต้โดยเฉพาะตอนกลาง

ต้องตรวจสอบสภาพอากาศแล้วก็ติดตามประกาศเตือนภัยด้วยนะครับ

แต่ละพื้นที่ในประเทศไทยนั้นสภาพอากาศจะเป็นอย่างไรกันบ้าง
เริ่มต้นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือกันก่อนครับ
จากการตรวจสอบในพื้นที่ภาคเหนือ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก นี้
อุณหภูมิจะเย็นลงประมาณ๑๓องศาเซลเซียตนะครับ
มีโอกาสเกิดฝนเล็กน้อยในช่วงแรก
ส่วนอุณหภูมิตามยอดดอยใครจะไป
ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสอง องศาเซลเซียต
อีสานเช่นเดียวกันครับลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียต
ส่วนยอดภูอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงสิบสอง องศาเซลเซียต

ตอนเช้ากับตอนค่ำมีอากาศเย็นสบาย
บายอุณหภูมินั้นจะเย็นลงอีกประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส
ไปกันต่อที่ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้

ช่วงนี้มีโอกาสเกิดฝนส่วนใหญ่นั้นบริเวณทางตอนกลางของภาคนะครับ
โอกาสการเกิดฝนอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่

จุดที่มีฝนฟ้าขนองระวังหน่อยคลื่นอาจจะสูงมากกว่าสองเมตร

อยู่ที่ประมาณ สิบถึงยี่สิบ ของพื้นที่
แต่สิ่งสำคัญก็คือบริเวณที่อยู่ตอนกลางฝนอาจจะตกเยอะนะครับ

อุณหภูมินั้นจะยังเย็นต่อไปได้อีกประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียตนะครับ
ต่ำสุดนั้นน่าจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียต
สูงสุดก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสามสิบสี่ องศาเซลเซียต
สิ่งที่น่าสนใจก็คือรอลุ้นต้นสัปดาห์หน้าครับอาจจะมีโอกาส
เราจะได้สัมผัสอากาศหนาวเย็นกว่าในช่วงสุดสัปดาห์
ก็คือในช่วงวันอังคารอุณหภูมิอาจจะดิ่งไปอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ องศาเซลเซียต
ก็ต้องรอรุ้นกันต่อไปนะครับว่าจะหนาวเย็นแบบนี้จริงหรือเปล่า
ดังนั้นต้องติดตามสภาพอากาศอย่างต่อเนื่อง
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่จะเกิดขึ้นนะครับ
ยังไงสุดสัปดาห์นี้ใครวางแผนเที่ยวไหนก็ขอให้มีความสุขแล้วกันนะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ